ไปติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาคุ้มครั่งนะครับ
เคยไปง้อขอคืนดีอดีตภรรยาหลายครั้งแต่ไม่เป็นผล
ล่าสุดนะฮะมีอาการเมาสุราแล้วก็บุกเข้าไปกราดยิงที่บ้านของอดีตภรรยารวมทั้งญาติญาติ
ไปติดตามการเจาะประเด็นพร้อมกันครับ
บนถนนบางนาตราดเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เพื่อจับกลุ่มตัวนายธนโชธบำรุงญาติ

ผู้ก่อเหตุยิงพี่สาวของอดีตภรรยาบาดเจ็บ

เสียหลักพุ่งชนแบรีเออร์พลิกคว่ำ
ตำรวจเฝ้าดูอยู่นานเกือบสิบนาที
ก่อนตัดสินใจทุบกระจกนำตัวออกมา
พบอยู่ในสภาพมึนเมาผู้จาไม่รู้เรื่อง
ตรวจสอบภายในรถพบปืนยาวติดกล้องขนาดจุดสองสอง
และปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์อย่างละหนึ่งกระบอก

ภายหลังที่นายป้อมบุกกราดยิงอดีตภรรยา
และครอบครัวของภรรยาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

จึงประถมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาดจุดสอง

หัวกระสุนขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งหัวจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนเกิดเหตุในป้อมเข้ามาที่บ้านในสภาพเมาหนัก
พยายามตามหานางต้อมเพื่อขอคืนดีแต่ไม่เจอ
และอารวาสทำลายข้าวของหน้าบ้านพังเสียหาย
คนภายในบ้านจึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
ประมาณหนึ่งทุ่มตำรวจมาระงับเหตุ
แต่ในป้อมได้หนีไปเมื่อตำรวจกลับไป

ข่าวนี้ตะโกนว่าจะฆ่าให้หมดทั้งครอบครัว

แต่พี่สาวของภรรยากลัวว่าหลานจะถูกยิง
ก้มตัวไปบังกระสุนให้หลาน
จนตัวเองถูกยิงที่ลำคอและหลัง

ส่วนตัวในป้อมนั้นได้หลบหนีไป
ระหว่างนั้นนายป้อมยังได้โพสต์เฟซบุ๊กระบายความในใจ
ก่อนพยายามขับรถตามไปที่โรงพยาบาล
เพื่อยิงพี่สาวของอดีตภรรยาซ้ำ
เมื่อทำไม่สำเร็จนายป้อมขับรถกลับไปที่บ้านที่เกิดเหตุอีกครั้ง
เข้าไปพังข้าวของภายในบ้านทุบรถกระบะ
และรถของเพื่อนบ้านพังเสียหาย
ภรรยาเก่าจึงพาลูกสาววัยสิบสามปีวิ่งหนีตายไปหลบใต้ถุนบ้านของเพื่อนบ้าน
ก่อนที่ชาวบ้านจะขับรถพาภรรยาเก่าลูกสาวและคนในครอบครัวรวมห้าชีวิต
หนีตายไปหลบในอาคารอบตหลังเก่า
ก่อนจะส่งต่อให้ตำรวจมารับตัวไปดูแลที่สพบางปะกง
ในป้อมจึงจอดรถปิดไฟในซอยตันที่คุณไม่นานตำรวจปิดล้อมนายป้อมจึงเร่งเครื่องขับรถหนีด้วยความเร็วก่อนเสียหลักพุ่งชนแบรีเออร์พลิกคว่ำและถูกตำรวจรวบตัวในที่สุด
ต้อมอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกว่า
หย่ากับนายป้อมมานานกว่าสิบปีแล้ว
เพราะสามีเป็นคนอารมณ์ร้อนขี้หึง

วันที่เกิดเหตุอดีตสามีเสพยาและกินเบียร์มาด้วย
ก่อนที่จะคลั่งและเข้ามาก่อเหตุ
ยืนยันว่าเอาเรื่องให้ถึงที่สุดและจะไม่รับคำขอโทษ
ตัวเราตลอด แล้วพอพี่เรามาโดนอย่างเงี้ย เราเราไม่โอเคอะคือ มันมันเกินไปอะไม่ใช่คนอะเพราะเราเป็นแค่ผู้หญิงแล้วก็เด็กเล็กๆเงี้ยเราจะทำยังไงคือถ้าเกิดเขาโดนประกันมาคือพวกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้เราต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นอะ ด้านแม่ของผู้ก่อเหตุยืนยันว่าลูกชายเป็นคนดี

เพราะกดดันถูกครอบครัวของภรรยากีดกัน

และถูกลอยแพนหลังให้ลาออกจากงานขับรถในโรงพยาบาล
ต้องเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งหาเลี้ยงตัวเองคนเดียว
ทั้งที่ยังรักภรรยาอยู่
ก็ยังไปมาหาสู่กันเขาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวเขาก็ดีกันเดี๋ยวเขาก็ทะเลาะกันเดี๋ยวเขาก็ดีกันเดี๋ยวเขาทะเลาะกันเดี๋ยวเขาก็ไปไหนด้วยกันณตรงเนี้ยเรารู้เรารู้มานานแล้วไอ้ที่ว่าเขาทะเลาะกันเนี่ยป้อมไม่ทำอย่างนั้นล่ะเขาบอกแม่หนูทนไม่ไหวแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วมันหนักเหลือเกินมันสุดที่จะทนแล้วทนแล้วทนแล้วจนเขาทนไม่ไหวแล้วก็ฟิวขาดแล้ว

เมืองต้นตำรวจสพบางประกงแจ้งข้อหานายธนโชธหรือนายป้อมสามข้อหา
คือพยายามฆ่าฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินและความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน
และจะควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราในวันพรุ่งนี้ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี